ส่วนช่วงนี้ไปดูเรื่องราวของนวัตกรรมใหม่
ถูกต้องไปดูเรื่องราวของคนที่มีไอเดียเจ๋งหน่อยนะคะ
ใช้ความคิดสร้างสรรค์แปลเปลี่ยนเครื่องไม้เครื่องมือธรรมดา

ไปดูที่เรื่องราวของหนุ่มชุมพรนะคะ
การศึกษาจบแค่ชั้นปหกนะคะ
แต่ว่าเขามีความคิดสร้างสรรค์ในการผลิตเครื่องปีนขึ้นเกี่ยวทลายหมาก
นี่ดูหน้าตาของเครื่องนี้ไปพร้อมกันเลยนะคะ
เรียกว่าเป็นสุดยอดนวัตกรรมที่ใครเห็นก็อยากได้เป็นเจ้าของ
คุณดูสิลักษณะของเครื่องปีนเกี่ยวทลายหมากนี่นะ
มันไต่ขึ้นไปเหมือนลิงเลย
ปีนขึ้นต้นมะพร้าวอะค่ะจะขึ้นแบบนี้
เหมือนคนเหมือนลิงเนี่ยเนาะแบบมีการแบบจับ
นี่แล้วต้นหมากที่สูงกว่าสามสิบเมตรคุณ
ถ้าเทียบตึกก็หลายสิบชั้นเหมือนกันนะ
ใช้นวัตกรรมที่ดีมากเลยนะคะ
โดยผู้ที่คิดค้นก็คือคุณศักริน
อินพรมอายุยี่สิบขออภัยอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะทำมาจากเหล็กเส้นเหล็กทรงสี่เหลี่ยม
ขนาดกว่าหนึ่งเมตรประกอบกับลูกรอกมือหมุน
สปริงเชือกไนลอนยาวหลายสิบเมตรเลยค่ะ
อุปกรณ์ดัดแปลงเกาะยึดลำต้นหมากและเขียวสำหรับเกี่ยวทลายหมากนี่นะคะ
พอเอาอุปกรณ์ทั้งหมดนี้มารวมกันกลายเป็นกลไกที่มีความเชื่อมสัมพันธ์กัน
ก็กลายเป็นเครื่องนี้แหละนะคะพอนำสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ไปเกาะยึดกับต้นหมาก
ก็ใช้มือนี่แหละค่ะชักรอกมันก็จะค่อยขึ้นไปบนยอดหมาก
แล้วก็ไปเกี่ยวทลายหมากลงมาได้เนี่ยนะคะโดยที่ไม่ทำให้หมากได้รับความเสียหายเลยค่ะ
เสร็จแล้วก็เพียงแค่เก็บกลับมาไว้ที่คนต้นเหมือนเดิม
อยากจะเกี่ยวหมากอีกก็ไถรอกขึ้นไปมันก็ขึ้นไปลงมาแบบนี้ง่ายดาย
ก็ประหยัดเวลาด้วยทุนแรงด้วย
ค่ะ จุดเด่นคือไม่ว่าสูงแถมไหนได้หมดครับ

ตอนนึงไม่ได้สองนาทีครับความสูงประมาณสามสิบเมตร
นายสักกรินยังบอกด้วยนะว่าจบการศึกษาแค่ชั้นป หก เองคุณ
แต่ว่าก็ช่วยคุณพ่อทำสวนเกษตรนี่แหละ
เห็นคุณพ่อทำงานหนักมานานนะ
ก็อยากจะคิดสร้างอุปกรณ์นี้ขึ้นมาช่วยพ่อในการทำงาน
เพราะว่าแต่ละครั้งคุณพ่อก็ต้องแบกหามด้านตะขอเคียว
หนักกว่าสามสิบ หนักหนักหลายกิโลแล้วก็ยาวกว่าสามสิบเมตรด้วยนะคะ
เนื่องจากว่าต้นหมากนั้นมีความสูงมาก
แล้วก็การเก็บเกี่ยวแบบเดิมต้องก้มเงยใช้แรงเยอะ
ก็เลยอยากจะแบ่งเบาภาระคิดค้นขึ้นมาซะเลยนะคะ
ก็ทดลองอยู่แบบนี้นานเกือบสามเดือนในที่สุดประสบความสำเร็จ
เครื่องนี้ค่ะคุณมีน้ำหนักแค่ประมาณห้ากิโลกรัมเท่านั้น
ใช้งานง่ายไม่เกะกะเวลาที่จะเก็บเกี่ยวหมากครั้งหนึ่งเนี่ย
ใช้เวลาแค่สองถึงห้านาทีเท่านั้นนะคะ
รอพอทำเสร็จแล้วชาวบ้านสนใจกันมากเลย
สั่งจองให้ทำกันเพียบเลยคุณ
ตอนนี้นะเขามีรายได้เสริมเพิ่มอีกทางนึงด้วยค่ะ
และที่สำคัญตอนนี้กำลังยื่นขอจดสิทธิบัตรกับหน่วยงานด้วย
เป็นความคิดสร้างสรรค์เป็นผลงานที่มาจากการคิดค้นด้วยตัวเอง
จดเป็นลิขสิทธิ์เป็นสิทธิบัตรเอาไว้นะคะ
แล้วก็เกษตรกรเขาก็ทำงานง่ายขึ้น

สุดยอดเลยนะครับแม่ต้องบอกเลยว่าพี่น้องชาวไทยครับ
นี่ข่าวดีของคุณผู้ชมมาแล้ว

โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุผู้สูงวัยไม่ต้องปีนขึ้นไปเก็บแล้วครับ
เดี๋ยวเครื่องนี้แทน คุณผู้สูงวัยเขาจะปีนต้น
หมากเหรอคะสามสิบเมตรมันก็สูงเกินไป
ต้องสอยแล้วเนาะ ดีค่ะ เป็นอุปกรณ์ดีถูกไหม